อย่างคนในวงการบันเทิงอีกนิดหนึ่งคุณผู้ชม
คุณอ๋อมสกาวใจก็มาโพสต์เรื่องเหล่านี้
ออกมาเรียกร้องอยู่ตลอดตลอดเลยเหมือนกันนะคะ
เห็นว่าแบบมีการออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณรู้สึกเจ็บคุณยังมีชีวิตอยู่
ถ้าคุณรู้สึกเจ็บแทนผู้อื่นยังมีความเป็นมนุษย์อยู่
แล้วก็เรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำด้วย
ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้คุณอ๋อมสกาวใจเนี่ยก็ โพสต์ถามถึงเรื่องของ
พรกฉุกเฉินแล้วก็เรื่องของวัคซีนด้วยนะครับโดยบอกว่า
พรกรฉุกเฉินแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
น่าจะเร่งหาวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนดีกว่าไหม
ตื่นมาเจอแต่ข่าวเศร้าทุกวันพร้อมแคปชั่นว่าวัคซีนดีก็มีใช้ทั้งโลกนะ
รู้หรือยัง เสียใจโมโหโกรธงงเพลีย อืม
เท่านั้นแหละครับเมื่อคุณอ๋อมได้มีการโพสต์ไปเมื่อสองวันก่อนนะคุณนะ

ก็มีดาราคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
แต่ว่าความคิดเห็นหนึ่งที่หลายคนจับจ้องมองไป
ก็คือความคิดเห็นของคุณโบวี่อัธมา

เข้าไปคอมเมนต์แสงความคิดเห็นบอกว่าพี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บค่ะ
ทีนี้ล่ะครับคุณทัวร์ไปลงที่คุณโบวี่
ใช่ค่ะก็เนี่ยไปทัวร์ลงที่คุณโบวี่แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นต่อท้ายนะนะ

อย่างเช่นที่วัคซีนหาไม่ทันเพราะว่ามันไม่สัญหามาหรือเปล่า
แล้วก็เอามือทาบอกใครกันแน่ที่ควรเสิร์ชข่าวอ่าน

อะไรเนี่ยเอาความจริงมาพูดกันอะไรอย่างนี้โอ้โห
คนที่เข้าไปแสงความคิดเห็นทัวร์ลงโบวี่นะสองพันกว่าข้อความ
ก็เพียบเลยจริงค่ะ
ดารานะคุณอย่างคุณพีชพล
บอกว่าคุณโบวี่อย่าหลับหูหลับตา
จะได้รับวัคซีนจากอเมริกาเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ฮะหลังจากเรื่องนี้
มันแบบโอ้โหกระหน่ำกระหึ่มกันอยู่สักวันหนึ่งแล้ว
เมื่อวานคุณกนก ผู้ประกาศข่าวคนดัง

ไปชื่นชมคุณโบวี่

คุณภาพความคิดสมองของคุณโบวี่นะ
แล้วถามต่อว่ามีคนไปถล่มคุณกระหนกไหม
มันก็ถล่มกันไปทันมาแบบนี้นะฮะทีนี้ทีมข่าวของเราก็วีดีโอคอร์สอบถาม
ต้นเรื่องของการโพสต์ก็คือคุณอ๋อมสกาวใจ
คุณอ๋อมได้ยินแบบนี้คุณอ๋อมโพสต์ไปแล้วมีคอมเมนต์อะไรมามากมายแบบนี้
จนกลายเป็นกระแสแบบโอ้โหสองฝากสองฝั่ง
แล้วก็ถามคุณอ๋อมด้วยโกรธน้องโบวี่ไหม
โกรธน้องไหมคุณอ๋องบอกว่าไม่ได้โกรธ
เพราะว่าก่อนที่น้องจะมาคอมเมนต์เนี่ยโบวี่ก็อินบ็อกซ์มาสอนพี่แล้วรอบหนึ่ง
อาจจะติดใจนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องเอาซีโนแวคมาแก้ขัด
ก็เข้าใจว่าคนเราคิดต่างกันได้แต่ก็ต้องดูความเป็นจริงด้วย

นี่ฝั่งคุณอ๋อม สกาว ใจนะคุยกับสื่อ ไทยรัฐทีวีของเรา สรุปเรื่องไหนก่อนใช่ค่ะ
ฝั่งคุณโบวี่ซึ่งรถทัวร์ตัวเลงตัวเลงแห่ไปหาเยอะหลายคันเหลือเกินนะครับ
คุณโบวี่ว่ายังไงกับทีมข่าวเราบ้างฮะ
คือคุณโบวี่บอกนะบอกว่าที่คอมเมนต์ไปหาพี่อ๋อม
เอาจริงคือแค่เป็นห่วงนะไม่ได้มีเจตนาเลยว่าจะพูดเรื่องการเมืองอะไร
แล้วถามว่าเอายังไงต่อล่ะคุณโบวี่คุณโบวี่บอกว่าจริงโทรไปขอโทษพี่อ๋อมแล้ว
ครับ แล้วนอกจากโทรขอโทษนะคุณเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยคุณโบวี่ก็โพสต์ชี้แจงนะ
เพราะว่าที่คนไปถล่มก็ถามว่าหาว่าคุณโบวี่เข้าข้างรัฐบาลออกมาพูดแบบนี้
คุณโบวี่ก็เลยบอกว่าเปล่าเลยที่โพสต์นะคะบอกว่าไม่ได้เข้าข้างรัฐบาล
ไอ้คำที่มันเป็นปัญหาเนี่ยคำว่าเอาซีโนแวคมาแก้ขัดเนี่ย
คุณโบวี่ก็ชี้แจงว่าเอามาจากลิงก์ข่าวมีการแนบลิงก์มายืนยันด้วย
แล้วคุณโบวี่ก็บอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นเพราะว่าความโกรธก็ยิ่งทำให้ใจเป็นทุกข์
แล้วก็วงเล็บขอโทษคุณอ๋อมเอาไว้ด้วย
ใช่นะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้นะฮะคุณอ๋อมสกาวใจเนี่ยก็ลุกขึ้นมา
ขอเอาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ ลุกขึ้นมาอีกแล้วนะ ใช่ค่ะใช่
โพสต์แต่งกรอนเรียกร้องเรื่องของวัคซีนและคุณภาพชีวิตที่ดี

ใช่ค่ะเมื่อประชาพร้อมเพลียงเรียกร้องตะโกนกล้องถามหาสิ่งหมาย
วัคซีนดีทั่วโลกมีมากมายแต่แล้วใยคนไทยจึงไม่มี
ขอแค่เพียงท่านฟังเราบ้างพวกเราแค่ต้องการสิ่งนี้
คุณภาพชีวิตดีขอท่านเพียงเท่านี้ที่ต้องการ
กแดดตากลมตากฝนข้างถนนเพื่อรอการรักษา
หวังเพียงได้แค่เพียงตรวจตราเห็นคุณค่าประชาชนหมดหนทาง
นี่ก็ล่าสุดที่ออกมาขอเอาท์กันนะ